ของดิฉันก็สะเทือนใจไม่แพ้กันเนี่ยนะคะ
เพราะว่าเกิดเหตุเด็กเจ็ดขวบจมน้ำ
แล้วคุณยายของเด็กเนี่ยนะตอนที่เห็นร่างหลานสาว

คุณผู้ชมนี่คือคุณยายเสงี่ยม

เป็นคุณยายของเด็กหญิงกัญญพร
ดอนไพทีวัยเจ็ดขวบ
น้องกัญญพรพลัดตกบ่อน้ำ
อยู่ตรงข้ามกับโรงศรีแป๊ะเล็กที่หมู่สิบแปด
ตำบลสารแดงที่บังน้ำเปรี้ยวฉะเชิงเศร้า
คุณยายเสงี่ยมกอดศพหลานไม่ปล่อยเลยค่ะ

ญาติเองก็ต้องช่วยกันปลอบใจ
เข้ามาคุยทำให้คุณยายอาการดีขึ้น

ให้กับเจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบสภาพศพ
ทีนี้คุณตาของเด็กที่เสียชีวิตเนี่ยนะคะ
คือคุณตาชนะฮะหวังอายุหกสิบปี
คุณตาบอกแบบนี้บ่อน้ำเนี่ยเพิ่งขุดมาได้ไม่ถึงอาทิตย์เลย
แล้วมันเป็นบ่อลักษณะกว้างประมาณสักสิบสองเมตร
ยาวห้าสิบเมตรลึกสามเมตรอะค่ะ
ทุกวันเนี่ยนะคุณตาบอกว่าหลานจะมาวิ่งเล่นตรงจุดนี้

ซึ่งเป็นลูกของคนงานที่อยู่ในโรงศรีเนี่ย

เด็กเมียนมากลับเข้าบ้านกันหมดแล้วตอนใกล้ค่ำ
แต่เอ๊ะคุณตาบอกว่าทำไมนะหลานของตาเนี่ย

ทั้งที่เด็กคนอื่นกลับบ้านหมดแล้ว

ออกไปตามหาจนมาเจอรองเท้าของหลาน

บอกแบบนี้ไปหาจนรอบเลยคุณผู้ชมเห็นไหมที่กระเป๋าเสื้อ
หน้าอกซ้ายของคุณตานั้นยังมี ยังมีไฟฉาย
เนี่ยก็ใช้แบบตามหาหลานสาวว่าอยู่ตรงไหนตอนช่วงค่ำเนี่ยนะคะ
ซึ่งหลังจากนี้เนี่ยพอเจ้าหน้าที่เขามีการตรวจสอบในจุดที่เกิดเหตุแล้ว
เดี๋ยวกู้ภัยก็ต้องนำร่างของน้องไปชนะสูตรหาสาเหตุการเสียชีวิตที่โรงพยาบาลบางน้ำเปรี้ยวต่อไป
แล้วก็เด็กของยายนะคุณขอเจ้าหน้าที่ในการขึ้นรถ
แล้วก็นั่งกอดร่างของหลานสาวไปด้วยไปให้ถึงโรงพยาบาลนะครับ
โดยหลังทำการชนะสูตรแล้วนะฮะทางโรงพยาบาลเองก็จะมีการมอบศพให้ญาติ
นำไปประกอบพิธีทางศาสนาต่อ ไปนะฮะดูแลบุตรหลานของท่านด้วยนะครับใช่ ค่ะ